คุณผู้ชมฮะขั้นตอนที่สำคัญตามกฎหมายนะครับ
โดยเฉพาะการดูแลเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
มันมีขั้นตอนสำคัญมากนะครับ
คือพนักงานสอบสวนจำเป็นต้องส่งผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีคนนี้
ไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่นี้เพื่อไปที่ศาลแล้ว
คือมีอำนาจในการคุมตัวอยู่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นับตั้งแต่เวลาที่มาที่สอนอ

เมื่อนำตัวมาส่งสารเยาวชนแล้วนะครับ
เพื่อให้สารใช้ดุลพินิษฐ์ว่าจะควบคุมตัว
หรือให้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรต่อไป
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนี่เองนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ

นักข่าวของเรารอพร้อมที่จะรายงานอยู่แล้วนะคะ
คุณแซคนัทวินทองย้อยเชิญค่ะ

คุณผู้ชมครับจากกำหนดการเดินในการสอบสวน
สำหรับเยาวชนอายุสิบสี่ปีเมื่อคืนนี้นะครับ
แต่ว่าเด็กไม่สามารถให้การได้และมีการพูดวกวนไปมา
และไม่สามารถที่ให้การกลับเป็นประโยชน์

ทำให้มีการเลื่อนมานะครับมาในเช้าวันนี้
เดิมตามทีก็จะมีการสอบสวนเด็กเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าเด็กยังไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
กับทางรูปคดีในการยิงที่ห้างสยามภารกรได้นะครับ

ต้องเข้ามาพูดคุยกับเด็กและนำตัวไป ดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตก่อนนะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้เด็กสภาพจิตใจค่อนข้างที่จะย่ำแย่
และไม่ค่อยพูดคุยกับทางด้านเจ้าหน้าที่ครับ

ในช่วงของตอนเช้าที่สนปทุมวันก่อนเลยนะครับ
บรรยากาศที่นี่ตอนนี้ยังไม่มีผู้ปกครองของเด็กเยาวชนอายุสิบสี่ปี

ยังไม่มีการสอบปากคำเยาวชนอายุสิบสี่ปี

และให้นอนในห้องรับรองของสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน
ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับตอนห้าทุ่มผู้ปกครองของเยาวชนอายุสิบสี่ปี
ก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน

ส่วนการเริ่มสอบปากคำจะมีขึ้นในวันนี้
ตอนแรกก็วางกำหนดการไว้เช่นนั้น

ถ้าหากมองย้อนกลับไปที่กล้องวงจรปิดภายในห้าง
ที่มีการเผยแพร่ภาพการเข้าระงับเหตุ
เด็กอายุสิบสี่ปีจะเห็นว่าตำรวจสายตรวจ
จำนวนสามนายนะครับได้เข้าไปเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ทำให้เด็กวางอาวุธแล้วก็ระงับเหตุได้
โดยมีร้อยตำรวจเอกทันอมรหนูนาฏ
รองสารวัตรปราบปรามสนปทุมวัน
ตำรวจโทกรศรีพรมคนนี้เป็นคนเข้าจับกลุ่ม
แล้วก็สิบตำรวจโทนันทนัทสุธรรมเป็นคู่บัดดี้
โดยเป็นสองตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจนครบาลสำราญราชครับ
โดยทางด้านร้อยตำรวจเอกทันอมรบอกว่า

ครั้งนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
ซึ่งจากพื้นที่ที่มีคนพลุกพ่านตน

ว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ให้เข้าไประงับเหตุอย่างไร
ฝึกมา หนึ่งถึงสอง ปีแล้วนะครับตั้งแต่เหตุกราดยิงใหญ่ๆในไทย
ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันนะครับ
แล้วก็ทราบข้อมูลว่าเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปี
ไม่อยากใช้ความรุนแรงแต่ถ้ามีเหตุรุนแรง

โดยยอมรับนะครับว่ากดดันพอสมควร
เพราะว่าพื้นที่ในการเข้าปฏิบัติการเป็นพื้นที่เปิดโล่ง
เดินขึ้นไปเป็นบันไดเลื่อนก็เป็นพื้นที่โล่งทั้งหมดเลยนะครับ
โดยไม่รู้ว่าคนก่อเหตุอยู่บริเวณไหนของห้าง
มักจะแตกต่างกับการซ้อมที่ซ้อมในที่แคบเล็กนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์จริงมันใหญ่กว้างมาก

แล้วก็ได้รับข้อมูลว่าเด็กเยาวชนอายุสิบสี่ปี
ผู้ก่อเหตุนะครับอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์
แต่ในบริเวณร้านก็มีเกือบยี่สิบร้าน

จากสนสำราญราชเข้ามาเสริมปฏิบัติหน้าที่

ยืนอยู่ที่บริเวณหลังห้องในร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ

เพื่อเกลี้ยกล่อมเยาวชนอายุสิบสี่ปี

ก็บอกว่ามอบตัวไม่ได้แล้วต้องสู้ยอมตาย

ตำรวจมีการประเมินนะครับว่าเด็กต้องวัดใจกับตำรวจอย่างแน่นอน
จึงต้องเอาปืนยาวให้เห็นว่ารู้ตำรวจมีอาวุธที่เหนือกว่า

และตำรวจเนี่ยมียุทธวิธีที่เหนือกว่านะครับ
เด็กเลยวางปืนทิ้งลงที่พื้นนะครับ
ตอนนั้นก็ให้เด็กหันหลังและค่อยถอยหลังมาและคุกเข่า
จากนั้นให้ตำรวจสายตรวจสองนายจากสนสำราญราชเข้าระงับเหตุ

เพราะกลัวว่าเด็กจะมีอาวุธเพิ่มหรือว่ามีอาวุธอันตรายนะครับ
แต่เท่าที่สังเกตเด็กมีความชำนาญในการใช้ปืนนะครับ
เพราะว่าเอาเข็มขัดปลอกกระสุนรอบเอว

ก็จะไม่ทำแบบนี้ไปฟังเสียงของร้อยตำรวจเอกทันอมรครับ
กระจกในประตูเนี่ยมันมันจะมีรอยกระสุนอยู่
แล้วเป็นรูโบขนาดลูกมะพร้าวอะครับ
แล้ว การที่เรายืนข้างนอกกันนอกกระจกหน้านอกร้านเนี่ย

คนข้างในสามารถยิงออกมาข้างนอกได้มองเห็นเราชัด
ใช้วิธีการให้ผ่านกระจกนี้ไปให้ได้

แล้วก็เป็นระยะที่เราสามารถเข้าควบคุมตัวได้ครับ

ก็หลังจากบอกให้วางอาวุธนะครับ
ให้วางอาวุธนะครับ ไม่เขา เขามีอาการขัดขืน
เขาจะมีความรู้สึกว่ายอมยอมเราจริงแล้วครั้งแรกเนี่ยเขาลังเลนะครับ
เขาใช้โทรศัพท์คุยอยู่กับ ทางศูนย์วิทยุหรือคนที่โทรเกลี้ยกล่อมให้เขาวาง วางอาวุธและมอบตัวนะครับ
เขาก็บอกว่า ตอนนี้หน้าร้านเนี่ยมันมีใครไม่รู้มีเยอะแยะมากมายเลยจะมายิงเขา
เขาพร้อมจะสู้ถ้าเขาสู้ไม่ได้เขาก็จะใช้วิธีการเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ เขาใช้วิธีการเขาเองเหมือนเขาจะฆ่าตัวตายเอง

คือมันใช้ประมาณเหมือนว่าจ้องตา
เขาจะทิ้งถือด้านล่างนะครับ ก็ยังไม่ ทิ้งปืนไว้แล้วเหรอฮะ
เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ต้องระวัง

เขาใช้อาวุธปืนเล็งมาทางเราหรือว่าใช้อาวุธกับเราเนี่ย

นะครับ แสดงวินาทีนั้นถ้าเกิดเขาทันเล็งมาทางเราเรา คือ

มันมันเป็นยุทธวิธีในการเคลื่อนที่นะครับเข้าไปยังจุด
ส่วนทางพลตำรวจตรีทรงพลวอทองสารวัตรป้องกันปราบปราม
สถานีตำรวจนครบาลปฐุมวันพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ
ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกธนมรหนึ่งในตำรวจ
ซึ่งให้ความรู้รับการฝึกอบรมเพื่อเตรียมพร้อม
แล้วก็มาตรการหนีซ่อนสู้สำหรับเผชิญเหตุกราดยิงนะครับ
คนประสบเหตุก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง
คือการหนีแล้วก็ซ่อนถ่ายคลิปเหตุการณ์ส่งข้อมูลให้กับตำรวจ

แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของข้อมูลที่จะเผยแพร่

ส่วนการต่อสู้เนี่ยตำรวจจะขอสู้เองนะครับ
ส่วนเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ตัวแทนของกรมสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม

แล้วก็ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ยิงในสยามพารากอนนะครับ
แล้วก็ทางด้านตัวแทนของสถานทูตเมียนมา
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตหนึ่งในสองรายนะครับ

รองผู้กำกับการสอบสวนสนปทุมวันเช่นเดียวกันนะครับ

ทางด้านทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพูดคุย

ถึงการพูดคุยกับเด็กเยาวชนอายุสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งใช้ระยะเวลาในการพูดคุยนานกว่าหนึ่งชั่วโมง

และไม่สามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ในรูปคดีถึงเหตุการณ์ยิงที่สยามพารากรเมื่อวานนี้ได้นะครับ
ก็ต้องติดตามนะครับว่าการเยียวยาเด็กต่อจากนี้

ขณะที่บรรยากาศที่สนปทุมวันนะครับคุณผู้ชมครับ
ทางด้านครอบครัวของเด็กเยาวชนที่สิบสี่ปี

รวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ก็ยังไม่ได้เดินทางมาให้ปากคำที่สนปทุมวันเพิ่มเติมครับ

เมื่อกี้เราได้รับฟังนะฮะคำชี้แจง
ขั้นตอนในการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีนะครับ

ซึ่งเป็นตำรวจนายแรกที่เข้าถึงตัวของผู้ก่อเหตุ
ก็บอกว่าอันนั้นมีความจำเป็นในเรื่องของยุทธวิธีในการเคลื่อนที่นะครับ

สำหรับทางผู้การสืบสวนสอบสวนของนครบาน
ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
การที่ไปเจรจาพูดคุยกับบุคคลที่อยู่ในภาวะวิกฤตต่อ
อันนั้นคือขั้นตอนทั้งหมดในการเข้าถึงตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วขั้นตอนจากการที่ต้องมีการส่งตัวนะคะผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี

เพราะตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ยสามารถคุมตัวได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ทางด้านของโฆษกศาลยุติธรรมค่ะ
คุณสรวิทย์ลิมปรังศรีท่านออกมาอธิบาย
ข้อกฎหมายข้อนี้ให้ได้ฟังกันค่ะว่า
เกี่ยวกับการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี

ต้องนำตัวเด็กหรือเยาวชนส่งสารเยาวชนค่ะ
เพื่อให้สารตรวจสอบการจับว่า
การจับกลุ่มนั้นเป็นไปตามที่กฎหมาย
เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเยาวชนหรือไม่
และสารก็จะใช้ดุลพินิษฐ์ว่าควบคุมตัว
หรือจะให้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรต่อไปนั่นเองค่ะ
สารจะรอดูรายงานการจับกลุ่มของพนักงานสอบสวน
และยังต้องประกอบพฤติการของตัวผู้ก่อเหตุ
สภาพทางจิตใจการรักษาพยาบาลทางจิต
การดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะ
โดยสารเองอาจจะไต่สวนพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
จากนั้นศาลท่านจะพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนว่า
จะใช้ดุลยพินิษฐ์ในการปล่อยตัวหรือจะควบคุมตัว
และกรณีผู้ก่อเหตุที่อาจจะมีอาการป่วยทางจิต
หากศาลเห็นว่าพ่อแม่เด็กสามารถที่จะดูแลได้
จะให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองดูแลนะคะ
แต่เรื่องนี้ต้องมีมาตรการต่างกำหนดไว้นั่นเองค่ะ
แต่ถ้าในกรณีที่พ่อแม่ดูแลไม่ได้
ต้องมีการส่งให้องค์กรหรือหน่วยงานที่ดูแลด้านเด็กดูแลแทน
หรือสถานที่อื่นที่สารเห็นสมควร
อย่างเช่นสถานดูแลทางจิตเวชนะคะ
โฆษกศาลยุติธรรมท่านยังบอกต่อด้วยนะคะ
กรณีผู้ก่อเหตุที่เป็นเด็กเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
พ่อแม่อาจต้องรับผิดด้วยหรือไม่
อันนี้ต้องเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

แต่พ่อแม่จะสามารถพิสูจน์ข้อยกเว้นตามกฎหมายได้ว่า

ครับก็ได้เป็นคำชี้แจงตามขั้นตอนต่างๆนะฮะ ค่ะ